คุณผู้ชมค่ะมาเรื่องทางนี้บ้างดีกว่า
ขวัญอุสามณีจากเหตุการณ์ความรักที่ไม่สมหวัง
กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตให้เขาเมาส์กันเลยนะคะคุณผู้ชม
พักนี้ค่ะสาวขวัญนะคะก็ขอมาเปลี่ยนโฟกัสละกัน
ขอโปรโฟกัสที่เรื่องงานหน่อยละกันค่ะ
ซึ่งเธอบอกว่าตอนนี้งานละครก็ยังแน่นเหมือนเดิมนะคะ
วันก่อนเห็นเธออัพอินสตาแกรมอยู่โอ้ยถ่ายละครดึกดึกดื่น
ข้ามวันอีกวันหนึ่งเลยคุณเห็นใจเธอเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คืองานคอสเมติกค่ะ
ธุรกิจด้านนี้เนี่ยก็กำลังไปได้ดีทีเดียว
แต่หลังจากที่เธอออกมาเคลียร์เรื่องนี้ไปแล้วนั้น
สาวขวัญค่ะก็เผยแพลนนำธุรกิจตัวนี้
พร้อมกับแย้มให้เราฟังด้วยนะว่าเตรียมข้อสินค้าแบบใหม่
ภายใต้แบรนด์เดิมนั่นแหละให้สาวกระเป๋าตังค์เนี่ยสั่นกันเลยล่ะคุณ
ก็เรากำลังจะไปสู่ตะวันออกกลางแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านหลายที่
มีโปรดักต์ใหม่กำลังจะออกมาด้วยค่ะใกล้แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งที่ขวัญรักที่ขวัญชอบเนี่ยเป็นอีกอาชีพหนึ่ง
อาชีพหลักของขวัญนอกจากนักแสดง
โอ้ฉลาดนะไปถูกตลาดนะหน้าเธอคมๆนะคะ
ทาลิปเธอไปสวยคมเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
เขาบอกกันว่าเวลาคนโสดให้ทำตัวยุ่งทำงานเยอะเข้าไว้
จะได้ลืมเรื่องที่ทำร้ายหัวใจนะคะ
แล้วก็มีแรงสู้ใหม่กับทุกเรื่องเลยนะคะ